เนื่องจากวันนี้เป็นวันคริสต์มัสบอกเลยนะคะ
หลายคนก็ไปเฉลิมฉลองและที่สำคัญแฟชั่นของดารงดารา

บอกเลยว่าเขียวแดงกันทั้งวันเลยค่ะวันนี้คุณผู้ชมค่ะ

นี่เลยค่ะขาดไม่ได้เลยนะคะคุณชมพู่อารยาค่ะ
เมื่อเช้าแต่งตัวออกจากบ้านมาแบบนี้คุณผู้ชม
เอ่ยปากถามว่าแต่งตัวเป็นต้นคริสต์มัสทำไมสามีบอกแบบนี้

อีกสาวคนนึงค่ะใหม่ดาวิกา
คนนี้ก็จัดเต็มเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ

เดี๋ยวนะใหม่จ๋าดูแบบเหมือนแบบแบ๊วไหม

คุณอ้ำพัชราภาค่ะ
ปีนี้มาแบบเบา

แชร์ภาพกับต้นคริสต์มัสที่บ้านนะคะ
ประดับไฟไว้โอ้ก็สวยงามทุกปีนั่นแหละนะคะ

คอัพเนี่ยก็เบาแต่ว่าความสวยไม่ธรรมดา
ครบสูตรจริงนะคะสำหรับอ้ำพัชราภา
แค่นี้ยังเอาอยู่อะ ดูสิ เออนะคะ
เราได้แต่งแทบตายนะสุดท้ายไม่ได้ไง
คุณขนหมาเขาสะอาดกว่าเสื้อผ้าดิฉันอีกอะ
โอ้โหคนมาสีเดียวกันเลย
ที่ฉันไม่ได้แต่งตัวตามธีมนะ